ก็จะให้คุณสุภาพคลี่ขจายช่วยกันวิเคราะห์พูดคุยนะคะ

แต่วันนี้ประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่ในประเด็นนี้กันด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณปอครับคุณมิ้นครับ

พอมีดารามาเกี่ยวข้องคนก็สนใจมากหน่อย
แต่ว่าผมเนี่ยสนใจสองเรื่อง

การบุกตะลุยทลายคราวนี้
จะเป็นปรากฏการณ์ขุดลากถอนโคน
กระบวนการหลอกลวงประชาชนได้ไหม
แปลว่าจากนี้ไปเรื่องนี้จะหายไปเลยไหม
สองเรื่องของการดำเนินคดี

ใครจะเป็นคนรับผิดชอบเรื่องคดี

คุณสามารถเจนชัยตริตวานิชเนี่ย
เขาจะนำคนที่ถูกหลอก

ก็ร่วมลงไปลุยด้วย จัดชุดขึ้นมาลงไปลุยด้วย
มีออยเป็นเจ้าทุกข์ด้วย แล้วสุดท้ายของการดำเนินคดี
ใครเป็นคนทำคดี ใครจะเป็นคนรับผิดชอบคดี
อย่างที่บอกครับ เรื่องนี้เนี่ยต้องตามกันต่อ
เป็นหนังเรื่องยาว ผมกลัวว่าพอสักพักหนึ่งข่าวเงียบ
เรื่องก็จะเงียบไป คดีที่มันควรจะหนักก็กลายเป็นเบา
เพราะว่าเขาก็มีทางต่อสู้อะไรกันเยอะ เรื่องดาราก็ดีแล้วครับ
เอามาเป็นน้ำจิ้มให้คนสนใจกันหน่อย ต่อไปนี้จะได้ระมัดระวังตัว
ว่าการที่จะไปโพสต์อะไรต่ออะไรเนี่ยถือว่า
ท่านเป็นคนทำให้ประชาชนเชื่อ
คนเขาอยากผอมเหมือนท่านอยากหน้าเด้งเหมือนท่านอยากสวยเหมือนท่าน
เขาก็เชื่อ ฉะนั้นเนี่ยอย่ามาอ้างว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวไม่ได้หรอกครับ
เรื่องนี้จะไปยังไงผมวันนี้จะคุยกับคุณสามารถเจนชัยจิตรวรรณนิดหน่อย
ในฐานะคนที่หลายปีหลังเนี่ยต่อสู้กับเรื่องนี้มา
โดยเฉพาะนมที่กินให้ขาว นมที่กินให้ผอม
ที่ไปหลอกกันที่โคราชคนไม่รู้ตั้งกี่ร้อยคน
หมดเงินไปรวมรวมสิบเอ็ดกว่าล้าน
มาถึงวันนี้เรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่ขึ้นมา
คุณสามารถจะว่ายังไงสวัสดีครับคุณสามารถครับ
สวัสดีครับคุณสุภาพครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ครับ
เท่าที่ดูสถานการณ์ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
คิดว่าคราวนี้ คุณสามารถมีความหวังกับเรื่องพวกนี้มากน้อยแค่ไหน
คือต้องยอมรับก่อนนะครับว่าท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชานะครับ
แล้วก็ท่านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณท่านรองนายกมนตรีเนี่ย

เราได้ไปพบท่านผู้ว่ารายการจังหวัดนครราชศรีมา
ท่านก็ได้เรียกบริษัทดังกล่าวเนี่ยที่ถูกหมายจับคนที่แปดที่กองปราบจับกุมได้นะครับ
ไปเจรจาปรากฏก็หลอกผู้ว่าหลอกอายการครับ
นี่คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นแล้ววันนี้ผู้เสียหายเอง
ก็ได้ไปแจ้งความไว้ที่ปฐุมธานี
แต่เราไม่ประสงค์ที่จะรวมสำนวนกับที่กองปราบนะครับ
ภาพ เพราะเราต้องการให้รับโทษต่อครับ หมายความว่าที่กองปราบเนี่ย
ลงโทษเขาได้ก็ไม่เกินยี่สิบปี
เพราะเราเรียนกระทงลงโทษไม่มีอัตราโทษไหนเกินสิบปีเลยครับ
ฉะนั้นแปลว่าผู้ต้องหาจะติดคุกแค่
ปีฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าเราจะแจ้งความที่ปฐุม
ผู้เสียหายที่ยังไม่ได้แจ้งที่กองปราบก็มาแจ้งที่ปฐุม
ในฐานะที่บริษัทที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ย
อยู่ที่ปฐุมธานีก็สามารถแจ้งความตามปวิอาญาได้

หมายความว่าติดที่กองปราบยี่สิบมาติดนี่อีกยี่สิบครับ
คือประเด็นอย่างนี้ฮะพอสมมุติถ้า กองปราบทำได้ประสิทธิภาพแล้วเนี่ย

คือวันนี้มันเรายังขาดเจ้าภาพที่ทำเรื่องนี้อย่างจริงจัง มันก็เลย กลายเป็นว่าประชาชนไม่รู้ว่าจะต้องก็นั่นสิ นั่นสิ
ไปแจ้งกับใครซึ่งกฎหมายเนี่ยให้
อำนาจแจ้งความตามปวิทยาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นท้องที่กองป่า
ดี เอส ไอ ปคบ ปอสนี่มันแจ้งได้หมดแหละครับ
แต่มันขาดเจ้าภาพที่จะบูรณาการในการที่จะทำ
ผมกำลังจะบอกว่าวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดมันต้องมี
ตั้งกองบังคับการปราบคดีช่อกงประชนขึ้นมาให้ได้

เวลาตั้งชุดเฉพาะกิจเข้ามาทำเรื่องนี้เรื่องหนึ่งเนี่ยชุดเฉพาะกิจนี้พอจับกลุ่มเรื่องนี้ได้ก็สลายตัวกันไป
คือตอนนี้พลตรวจเอกวิริชัยกำลังแถลงข่าวอยู่
ผมเนี่ยจริงผมนัดหมายกับพลตำรวจตรีอากูลคล้ายคลึงไว้
คืออยากรู้ว่า เอาล่ะรองผบตรลงมาสั่งการเรื่องนี้

แล้วเจ้าภาพที่เป็นทำคนทำคดีเนี่ย

อย่างที่คุณสามารถบอกตอนนี้
จะไปตามไปแจ้งความต่อที่ปฐุม

คือประเด็นอย่างนี้ฮะในเมื่อผู้บริษัทเอ่อ

ที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์สลิมมิลสโนมิลเนี่ยฮะนมผอมนมขาวเนี่ย

เขาตั้งอยู่ที่ปฐุมธานีแล้วเรื่องนี้ท่านอายการจังหวัดเนี่ย
ได้เข้ามารับฟังแล้วด้วยนะครับคือเราได้มีการประชุมหาลือกับท่าน
อายการคุ้มครองสิทธิ์ศูนย์ดำรงธรรมปฐุมธานี
และอายการจังหวัดประทุมธานี
ท่านภาคภูมิพร้อมกับท่านผู้ประการปฐุมธานีเนี่ย
ทุกคนฟังพฤติการของผู้ต้องหา
ที่หลอกลวงพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ยก็เข้าข่าย
ที่เป็นการหลอกลวงเยาวชนก็จะดำเนินคดีให้

ผมก็บอกว่าโทษก็โดนแค่ยี่สิบปี
ถ้าเรามานับโทษต่อเนี่ยโดนอย่างน้อยสี่สิบถึงหกสิบปี

เข้าใจคือคล้ายว่าต่างกรรมต่างวาระต่างสถานที่กัน
แล้วถ้าเกิดไปรวมสำนวนเนี่ย
ที่กองปราบที่เดียวเนี่ยผมถามว่าสุดท้ายเนี่ย

ผู้ต้องหาก็ประกันตัวที่เดียวครับ
แต่ถ้าเขาโดนอย่างนี้เขาต้องมาประกันตัวหลายที่ครับ

ข้อหาช่อกงประชาชนไหม

พฤติการในการชักชวนคนให้เข้ามาร่วมลงทุนตรงนี้แหละครับ

แต่ตัวแทนจำหน่ายที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยไปชวนคน

ไม่ว่าจะเป็นเสนอผลตอบแทนที่สูง

ประชาชนเข้ามาอยู่ในวงจรนี้มากขึ้น
ถ้าเราขายกันตัวตัวเนี่ยมันไม่เยอะหรอกครับ
นี่ให้ไปสร้างลูกข่ายสร้างลูกทีม
มีแม่ทีมมีแม่ข่ายอย่างนี้ครับ
นี่แหละ ลูกทีมบางคนเนี่ยเขาอ้างว่า

เพราะเขาซื้อสินค้ามาแล้วขายไม่ได้

เอ้าคุณก็ไปหลอกคนอื่นต่อด้วย
ฉะนั้นเป็นทั้งเจ้าเป็นทั้งผู้เสียหาย
เป็นทั้งจำเลย เยอะสิแบบนี้
คืออย่างนี้ครับประเด็นมันต้องดูกันตรงนี้ครับว่า
ตัวเงินที่คุณได้เนี่ยคุณได้เงินไปหรือไม่

แต่ถ้าเขาเอาสต๊อกที่เขาสต๊อกไว้แล้วเนี่ย
ระบายสู่ประชาชนผู้บริโภคจนเขามีเงินเป็นร้อยล้าน
เขาคือใครฮะเขาจะเป็นผู้เสียหายไหมฮะ
ไม่ใช่ฮะเขาก็ต้องเป็นผู้ต้องหาดิครับ
ก็ต้องเอาเงินมาคืนกับประชาชนถึงจะได้คืนไงฮะ
ถ้าเกิดอย่างนั้นจะมีกลุ่มที่เป็นแม่ทีม
แล้วตัวเองก็เสวยสุขโดยได้เงินจากประชาชนจากชาวบ้านไป
แล้วไม่ต้องติดคุกไม่ต้องถูกดำเนินคดี
ตรงนี้ก็มีกระบวนการแบบนี้เกิดขึ้น
ซ้ำซ้ำที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันไงครับ
คุณสามารถคิดว่าตำรวจจะตามทันไหมเลขกลคนพวกนี้
ผมเชื่อมั่นท่านพลตำรวจเอกวิราชัยทรงเมตตานะฮะ
ท่านเคยทำคดียูฟันแล้วก็ท่านพลตำรวจตรีอังกูลคล้ายคลึง
ท่านก็เคยทำซึ่งท่านก็ถือว่าเป็นมือดีของสำนักงานแห่งชาติ
แต่ผมกำลังจะพูดว่าหลังจากนี้เนี่ยถ้าคดีนี้ยังโชคดีฮะ
ที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านรองนายกมนตรีสั่งการมาก็เลยได้รองพบตรมาดู
แล้วคดีอื่นที่เป็นประชาชนคนไทยเหมือนกัน
แต่ไม่ได้แต่ไม่มีใครลงมาดูแลเนี่ยใครรับผิดชอบให้เขาอะฮะ
ก็เลยบอกว่าแล้วสมมุติถ้าท่านวิราชัยท่านไม่ลงมาดูคดีอื่นต่อไป
แต่ปรากฏว่าพบกลุ่มผู้กระทำความผิดกลุ่มนี้ไปทำซ้ำอีก
ข้อมูลอยู่กับใครฮะข้อมูลก็อยู่กับชุดเฉพาะกิจชุดนี้เท่านั้นเอง
ชุดอื่นเขาไม่รู้เรื่องด้วยแล้วเราจะจับถอนรากถอนโคนได้ไหมล่ะครับ

นี่คือเรื่องที่จะต้องสนใจแล้วผมบอกว่าอาชญากรรมรูปแบบนี้เนี่ย
มันเปลี่ยนนะครับมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว

วันนี้เรา เห็นอาหารเสริม ปลอมนะครับเราใช้คำว่าอาหารเสริมปลอมนะครับ ถูก ถูก
อาหารเสริมดีๆมันก็มีอยู่ อาหารเสริมปลอมเนี่ยเข้ามาระบาดมากกว่ายาบ้าอีกนะครับ

อย่างเมื่อวานก่อนที่ตัวเจ้าของผลิตภัณฑ์บอกว่าจ้างบริษัทเมจิกสกินผลิตแค่ ยี่สิบเก้า บาท
จ้างเขาผลิต ยี่สิบเก้า บาทนะครับ มาขาย สองร้อยเก้าสิบเก้า กำไรเท่าไหร่ครับกำไรมากกว่ายาบ้าป่ะครับ
นั่นน่ะสิเขาบอกว่ามีไปรับมาสี่แสนชุดเนี่ยนะสี่แสนซองได้กำไรสี่สิบล้าน
เนี่ยเพราะผมถามว่าอย่างนี้เราเราปล่อยไว้แบบนี้เนี่ยต้นทุนสั่งผลิต ยี่สิบเก้า บาทมาขาย สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
แล้วผมอยากรู้ว่าวัตถุดิบจริงมันเท่าไหร่ฮะ อืม
แล้วคุณสามารถเห็นข่าวแล้วยัง ที่เขาบอกว่าแค่ใส่นมเข้าไปแล้วก็ใส่สีใส่อะไรเข้าไปเนี่ย หรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรคอลลาจ้งคอลลาเจนอะไรไม่มีทั้งนั้น
คือต้องนำเรียนคุณสุภาพอย่างนี้ครับว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะเจริญ
ประชาชนเข้ามาสนใจสุขภาพเข้ามาสนใจเรื่องของตัวเองมากขึ้นใช่ไหมครับ
ผมบอกอย่างที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยอาหารเสริมนี่เป็นสินค้าอันดับหนึ่งของประเทศเขาเลย
วางขายกันอย่างถูกต้องเลย แล้วก็ เยอะมากด้วย แ ต่เขามีกระบวนการในการตรวจสอบและปกป้องประชาชนของเขา ฮะ ฮะ
แต่ผมกำลังถามว่าวันนี้ประเทศไทยเนี่ยเมื่อวานออยแถลงบอกว่ามีโรงงานเถื่อนเป็นพันโรงงานอย่างนี้
แล้วก็สินค้าปลอมมีเป็นกี่แบรนด์อย่างเงี้ยแล้วประชาชนจะอยู่อย่างไร
นั่นคือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่าโลกนี้ต้องเข้ามาตระหนักต้องขอบคุณท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่ท่านลงมาดูเรื่องนี้อย่างจริงจังครับ
จากนี้ไปบทบาทของคุณสามารถจะเข้ามาเกี่ยวยงเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้ยังไงมั่ง
คือวันนี้เองตอนช่วงบ่ายสองเนี่ยท่านผู้บังคับการปทุมธานีเนี่ยท่านได้มอบหมายให้ผู้กำกับสภ.เมืองปทุมธานีในฐานะพื้นที่เกิดเหตุ
ก็จะสอบประคำผู้เสียหายในคดีนมผอมนมขาวนะครับ เพื่อที่จะดำเนินคดีต่อ
แล้วก็ต้องขอบคุณท่านผู้ว่ารายการจังหวัดนครราชศรีมาท่านวิเชียรจันทโนไทย
ซึ่งมีผู้เสียหายอีกจำนวนนึงที่จังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย
ท่านได้สั่งการนะครับให้พนักงานสอบสวนในสพเมืองโคราชเนี่ย

และท่านก็เอาเรื่องนี้เข้ามาประชุมวาระประจำเดือนที่ท่านนายกมนตรี
มอบหมายให้ดูเรื่องเกี่ยวกับคดีแชร์ลูกโซ่ทุก เดือนครับ อืม
ท่านเอาเข้าวาระการประชุมเรียบร้อยครับ
คุณสามารถต้องต้องตามต่อนะเพราะว่าคุณทำเรื่องนี้มาสองปีกว่าแล้วมั้ง
ฉะนั้นต้องตามต่อว่าเรื่องมันจะไปถึงไหน
คือ ขออยากจะบอกพี่น้องประชาชนครับว่าคดีเนี่ย
เราเนี่ยจริงจังแล้วก็จะหาทุกมาตรการแล้วก็หาทุกวิถีทางในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้หลุดพ้นจากวงจรนี้
เรื่องนี้เนี่ยผมได้ส่งเรื่องให้กับทางสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเรียบร้อยแล้วด้วยครับ
เพื่อให้ดำเนินคดีใน การติดตามทรัพย์สินมาคืนให้กับผู้เสียหายครับ ฮะ

ช่วยผู้เสียหายเนี่ยช่วยเหลือฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะครับ
โอกาสที่ผู้เสียหายที่หมดเนื้อหมดตัวไปแล้วจะได้เงินคืนมาบ้างเนี่ย มีโอกาสไหม
คือถ้าเรายังใช้มาตรการเดิมนะครับเราก็ต้องรอสามสิบปีนะครับ
สิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่าเราจะต้องมีการแก้กฎหมาย
นะรอ รอสามสิบ ปี เออ แล้วก็แก้กระบวนการ
อย่างที่เคยเห็นว่ามีผู้เสียหายคนหนึ่งที่เคยถูกแชร์แม่นกแก้วมาออกรายการท่านสุภาพ แล้วก็บอกว่า เขารอ มาสามสิบ ปีฮะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ เออ
นั่นก็คือวิธีการแบบเมื่อก่อนแต่ตอนนี้เราพยายามจะหามาตรการใหม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิธีการพิจารณาคดีไม่จากระบบ กล่าวหาเป็นระบบไต่สวน

เรื่องที่สองปปงจะต้องเข้ามามีบทบาทในการที่จะดำเนินคดีฟอกเงินอย่างจริงจังแล้วติดตามทรัพย์มาขายคืนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
เรื่องที่สามในเรื่องของการฟ้องล้มละลาย เราพยายามจะหาทุกมาตรการทุกช่องทางในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ได้เงินคืนเร็วที่สุดครับ
แต่ณเวลานี้ครับถ้าผู้เสียหายรายใดนะครับที่เป็นหนี้นอกระบบนะครับที่ไปกู้หนี้มานะครับแล้วเดือดร้อนนะครับสามารถติดต่อที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเพื่อประสานอย่างยุติธรรมจังหวัดในการที่จะประสานกรมคุ้มครองสิทธิในการที่จะเข้ามาช่วยเหลือ
หรือถ้าท่านไม่สะดวกครับท่านติดต่อมาที่สมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่แห่งประเทศไทยเราจะประสานกับกรมคุ้มครองสิทธิ์ในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้หลุด จากวงจร หนี้นอกระบบครับ คุณคุณคุณบอก
คุณ คุณบอก เบอร์ได้ไหม บอกเบอร์ได้ไหมสมาพันธ์แชร์ลูกโซ่ของคุณเนี่ยเบอร์บอกเบอร์หรือใช้เบอร์ไหน วงจรแชร์ ลูกโซ่ครับ
เบอร์สมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่ที่เข้าไปที่ Facebook ได้เลยครับ ที่พิมพ์ตรงตัวสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่แห่งประเทศไทยจะมีเจ้า ที่แอดมินตอบรับท่านอยู่และจะให้คำแนะนำอย่างดีครับผม ครับ อ๋อ อ๋อ ได้ได้ครับได้ครับได้ครับ ตามต่อนะคุณสามารถช่วยกันตาม
ช่วยกันตามต่อ ได้ครับ ได้ครับ ขอบคุณครับคุณปอครับคุณมินครับจะเห็นว่า คือ เราเนี่ยห่วงว่าพอข่าวมันเงียบ แล้วมันจะแผ่วปลาย แล้วเดี๋ยวก็ได้รับโทษกันจิบจิบจอยจอยคนละนิดคนละหน่อยเพราะที่ผ่านมาเนี่ย ไปจับโรงงานได้นะโรงงานปลอมเนี่ย โครับขอบคุณ มากครับท่านสุภาพครับขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณครับอืม ค่ะ ทษนะมี
ปีต่อกี่ปีไม่เคยมีโทษจำคุก แล้วโทษปรับเขาปรับกันเท่าไหร่รู้ไหมห้าพัน สามพัน โธ่ เขาหลอกลวงกันทีนึงไปขายทั่วบ้าน ทั่วเมือง พอบุกไปจับทีนึงปรับอืม ค่ะ อ๋อ เป็นล้านล้าน
ไอ้เจ้าของโรงงานบอกว่าปรับทุกวันยังได้เลยครับ ห้าพัน เนี่ย
ซึ่งเรื่องใหญ่นะที่คุณสามารถบอกเอาไว้ที่ประเด็นบอกว่าโอ้โหต้นทุนจริงๆ ยี่สิบเก้า บาท เอามาขาย สองร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าเทียบเคียงกันแล้วเนี่ย
กำไรเทียบเท่ากับยาบ้าไหนจะมีข่าวประเด็นว่ามีการผสม ยาบ้าลงไป อีกเออ นั่นแหละ
ไม่มีประเทศไหนเขาปล่อยให้คนของเขาถูกหลอกแบบนี้หรอก

อย่าให้ประเทศไทยเป็นประเทศแบบนั้นเลย
นะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยเพราะว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่จริง
คือผลิตภัณฑ์อย่างนี้มันมีออกมาใหม่เรื่อยแล้วมันผลิตง่ายมาก
โรงงานตั้งอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะคะ
ใช่ค่ะก็ต้องติดตามกันต่อด้วยหวังว่าภาครัฐจะเอาจริงเอาจังกันนะคะ